ไม่อยู่ในรถก็คนที่อยู่ล็อกประตูซะนะครับ

มีผู้หญิงคนนี้มาโพสต์แฉพฤติกรรมของการเปิดเพจ

อันนี้ได้บุญคนก็อยากจะบริจาค

ปรากฏว่าไปเจอครับว่าเอาไปขายต่อทำกำไร
เจอผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
โพสต์เล่าเรื่องราวนะครับเตือนภัยบอกว่า
มีคนอินบ็อกซ์มาบอกว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งเอาของรับบริจาคแต่งหน้าศพ
มาขายเป็นกล่องนะฮะแล้วก็จากการตรวจสอบก็พบว่า
ที่อยู่หน้ากล่องก็ไปตรงกับที่อยู่มูลนิธิแต่งหน้าศพจริง
ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์เนี่ยเธอเล่าบอกว่า
แต่ส่งของช้าได้ของไม่ครบด้วยแล้วก็เป็นสินค้าที่หมดอายุแล้ว
เน่าเสียใช้งานไม่ได้แถมบางตัวของปลอมฮะจึงตัดสินใจส่งคืน
จากนั้นก็ไปโพสต์เตือนในกลุ่มขายเครื่องสำอางมือสองว่า
ให้ระวังแม่ค้าคนนี้นะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
บอกว่าโดนเหมือนกันเลยแล้วก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งชี้เป้าบอกว่า
แม่ค้าคนนี้นะฮะนะฮะนำเครื่องสำอางที่รับบริจาคเนี่ย
เพื่อมาแต่งหน้าศพไปขายต่อนะครับเธอจึงไปตรวจสอบที่อยู่ของแม่ค้า
ปรากฏว่าอ้าวมันตรงกับที่อยู่ที่รับบริจาคเครื่องสำอางแต่งหน้าศพนี่
รุธได้หลายอย่างแล้วก็ เขาไม่สามารถหาหลักฐานมาโต้แย้งได้
ทีนี้โพสต์นั้นก็ลบไปภายในเวลาไม่ถึงสิบนาทีที่เขาโพสต์นะคะ
เจ้าทุกข์คนหนึ่งที่เขาเป็นคนเคยบริจาคไปที่อยู่นั้นนะคะ
เขาก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะเขาบริจาคเยอะมาก
เขาก็เลยสืบว่าคนคนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน
ปรากฏว่าเขาเป็นเป็นแค่เด็กอายุยี่สิบเองค่ะ อืม

ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกเอาไว้บอกว่า
มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งครับ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ
มีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
และมีความผิดฐานช่อโกงมีโทษจำคุกห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทเหมือนกันครับ